เวลาขับรถขับราเนี่ยรถต้องพร้อม
แล้วก็ร่างกายคนขับก็ต้องพร้อมด้วย
มีอุบัติเหตุค่ะรถคันนึงเนี่ยนะคะ
พลิกคว่ำแล้วก็ตกลงไปในคูน้ำที่จังหวัดเชียงใหม่
หงายท้องเหลือแต่ล้อรถแบบนี้ค่ะ

แล้วก็เอาร่างของคนขับออกมาได้
เธอก็เสียชีวิตไปแล้วนะคะ

มีรถเก๋งสีบรอนเทาตกในคลอง

โดยเหลือแต่ล้อโผล่พ้นน้ำขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ก็ต้องใช้รถยกมายกขึ้นมา
พบศพนางสาววริสราสมพงศ์อายุ ยี่สิบ ปีค่ะ
สอบถามคนพบรถเป็นคนแรกเขาบอกว่า
กำลังขับรถกลับมาจากตัวเมืองเชียงใหม่

ก็เขากำลังจะขับไปบ้านพักในพื้นที่อำเภอสรรกำแพง
เหลือไปเห็นล้อรถมันชี้ฟ้าอยู่ในคูน้ำอะค่ะ
แต่ว่าห้องโดยสารเนี่ยตัวรถเนี่ยจมน้ำไปหมดแล้ว
เอ้าทำไมไม่แจ้งอะ เออคิดว่าแบบเขาเสร็จคดีไปแล้วอะเอาทิ้งรถไว้อย่างเงี้ย เอาเอา

จากในเมือง อ๋อแล้ว จากร้านแรกครับ

ว่ำ ใช่ ดูซ้ายมือผ่าน ตอนนั้น

เจ็บไหม ไม่เห็นใครเลย ไม่เห็นไม่เห็นใครเลย ไฟท้ายมันยังแดงอยู่นะตอนนั้นอะ เลยรีบเลยรีบแจ้ง ค่ะ
เราส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะวันนี้
ก็มีครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณตามประเพณีของภาคเหนือค่ะ
ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นคูน้ำริมถนนสายเชียงใหม่แม่ออน
ก่อนถึงปั๊มน้ำมันปตทแยกสรรป่าคา สองร้อย เมตรนะคะ
ที่ถนนก็ไม่ได้มีร่องรอยการเฉียวชน
หรือแม้แต่รอยเบรกเลยค่ะ
ลักษณะของคลองเนี่ยลึกประมาณสองเมตร
แล้วก็มีคันดินที่สูงจากคูน้ำขึ้นมาเกือบหนึ่งเมตร
จุดที่รถจมน้ำไม่มีไฟส่องสว่างเลยนะคะ
ขณะกลางวันไม่มีไฟถ้าเป็นกลางคืนสักตีสามตีสี่เช้ามืดแบบนั้นเนี่ย
น่าจะมืดสนิทแล้วก็ที่สำคัญไม่มีกล้องวงจรปิดด้วยค่ะ
ทีมข่าวไปพูดคุยกับนายสุรพลคำวงศา
เจ้าหน้าที่มูลนิธิรวมใจอพรอำเภอเมืองเชียงใหม่
ที่เป็นคนไปช่วยยกรถขึ้นมาก็บอกว่า
ต้องใช้รถยกเกี่ยวรถขึ้นมา
แล้วก็เปิดประตูเพื่อจะช่วยคนขับที่ติดอยู่ตรงเบาะที่นั่งคนขับ
แต่ตรวจสอบดูก็พบว่าเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยนายสุรพลบอกว่ามันจะมืดมากตอนกลางคืน

พอรู้สึกตัวอีกทีรถก็คงเข้าข้างทาง
ชนกับเนินดินที่ค่อนข้างจะสูง
ทำให้รถเนี่ยพลิกคว่ำจนล้อชี้ฟ้า
ประกอบกับช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยมันคือก้ำกึ่งจะเช้ามืดนะคะ
ไม่มีรถผ่านไปมาแล้วก็ไม่มีใครมองเห็นด้วย
ก็เลยทำให้ไม่มีใครสามารถมาช่วยเหลือได้ทันนะคะ
ทีมข่าวเราไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ซึ่งญาติก็นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่ตำบลแช่ช้างในอำเภอสรรกำแพงค่ะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุ แปด กิโลเมตร
ครอบครัวยังทำใจไม่ได้เลยนะคะ
เพื่อนก็มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก
คุณแม่เนี่ยเสียลูกสาวไปทำใจไม่ได้เลย

นายพิพบชัยเฟย์อายุห้าสิบแปดปี
พ่อเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุช่วงเย็นเนี่ย
ลูกสาวมาขออนุญาตบอกว่า

จนกระทั่งตีสามแม่ก็โทรตามบอกว่าเมื่อไหร่จะกลับบ้าน
ลูกบอกว่าอีกสักพักเดี๋ยวก็จะกลับแล้ว

นั่นนะคะคือสายสุดท้ายแล้วก็เสียงสุดท้ายที่แม่ได้คุยกับลูก
จนกระทั่งตีห้าผู้ใหญ่บ้านโทรมาที่บ้านบอกว่า
ลูกสาวประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้วนะคะ
สำหรับสาเหตุที่ลูกสาวขับรถตกคูน้ำเนี่ย
พ่อบอกว่าก็ยังไม่แน่ใจนะว่ามันเกิดจากอะไร
มันเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่ามีรถมาเฉียวไหม
หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรทำให้ลูกสาวต้องหักหลบกระทันหัน

ก็เลยไม่สามารถควบคุมรถได้เพราะว่าดูจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีร่องรอยการเบรกรถนะคะ คิดว่าน่าจะหลับในแล้วก็เลยทำให้รถเนี่ยเสียหลักพุ่งตกคลองแล้วก็ทำให้ผู้ขับขี่เสียชีวิตค่ะ ครับ